คุณผู้ชมใครติดตามบันเทิงไทยรัฐอย่างที่บอกไปนะคะ
สถิติไม่เคยโกหกค่ะ แล้วตัวเลขที่เราได้สะสมกันมาจดบันทึกทุกวัน
ที่เรานำเสนอข่าวไม่ว่าจะเป็นเลขทูบเลขป้ายทะเบียนรถเลขวันกงวัน
ที่พี่แจ๊คนั่งยึกกับโทรศัพท์เขาจดจริงคุณผู้ชมจริง
ก็บอกให้ติดตามบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะเพราะว่าดิฉันถูกเลขจากพี่ท็อปพี่ไทย
เวลาถูกเลขท้ายสองตัวอย่าไปโม้มันมันอายเขาถูกแค่เนี้ย พี่ลี่ อะเริ่มกันเลยนะคะคุณผู้ชมกับพี่น้องฝาแฝดกู้ภัยใจพระค่ะพี่ท็อปพี่ไทยเมื่อช่วงเกือบเกือบปลายเดือนที่แล้วค่ะจัดงานฉลองวันเกิดเราไปทำข่าว exclusive เลยนะ
ฉลองครบรอบ หกสิบเอ็ด ปีค่ะ ซึ่งพี่แจ๊กกะรีนจำได้เลยนะคะว่าวันนั้นไปร่วมงานด้วย
ธีมบ้านทรายทองไง จริงนะคะก็บอกนะคะคือพี่ท็อปพี่ไทยบอกเลย
แจ๊กกะลินตามหน่อยหกหนึ่งหนึ่งหกมันเข้าเป้าไง
เพราะว่าจากงวดก่อนหน้านี้สองเจ็ดเจ็ดสองมันถูกอะ
เป็นเลขท้ายสองตัวประจำงวดนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนที่ดูข่าวอยู่แล้วจดไป
แต่ถูกแน่นอนค่ะเหมือนพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะเท่านั้นยังไม่พอค่ะ
ไปเสิร์ชดูค่ะปรากฏว่าพี่ท็อปพี่ไทยเกิดปี สองห้าศูนย์ห้า ค่ะ
ซึ่งเลขศูนย์ห้านั้นก็คือเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ ใช่
มันจะเกินปุ๋ยมุย เออนะคะต่อไปเลยดีกว่าค่ะ เป๊ะเวอร์
นี่ก็ปังเหมือนกันน้องเรไลไลฟ์สด
เขาคือเขาไปทำบุญบ่อยแล้วเขาก็แบบว่า
มีเสียงเซ็มซีทายลงทายเลขตลอดเวลาค่ะ
ความรวยความเห็งไม่เข้าออกใครออกใครจริงค่ะ
คือน้องเลไลไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะคะที่เธอฝันถึงเสด็จพ่อรอห้า
แล้วก็เดินทางไปไหว้ที่วัดปราโมทจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ

รวยรวยรวยรวยรวยรวย

ถังออกซิเจนเข้าแจ๊กกะลีนก่อน
เพราะอะไรมันแบบมันแฮปปี้มีความสุขมาก
แต่รวยจริงนะคะรวยสมชื่อเพลงค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตลำลึกราชินีลูกทุ่ง
แม่พึ่งพุ่มพวงไปเต้นท่านี้คุณผู้ชม
ปรากฏว่าพระชาหยิบลูกปิงปองที่หน้าลูกแม่พึ่งนี่แหละค่ะ

จริงคุณผู้ชมนะคะเน้นไปเลยค่ะ
ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าบันเทิงไทยรัฐของเรานอกจากจะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการทำบงทำบุญ
ไปวัดไปวาเสนอสถานที่ต่างให้เราได้ไปทำบุญพักผ่อนจิตใจอย่างวันนี้วันพระใหญ่

และที่สำคัญวันนี้ประเดิมเลยดีกว่า

แต่ฉันปรากฏว่าฉันเห็นว่าน้องพลอยเพิ่งถอยรถมา

ทะเบียนรถนี่เลยจ้ะลูกสาวชี้อยู่
อันนี้เจ้าของรถตัวจริงใช่ไหมสองคนเนี่ย
ถอยมาเพื่อค่ะเจ็ดสี่หกศูนย์

งวดหน้าแล้วสิบหกกรกฎาคมเนี่ยมาแน่
สี่หกศูนย์ ใช่โอ้โหแล้วบอกเลยว่าเดือนกรกฎาคมมีตั้งสามงวดนะ
คุณผู้ชมตั้งสติกันให้ดีนะ

เวลาระยะเวลายังอีกยาวไกลคุณผู้ชม

รอติดตามบันเทิงไทยรัฐกันไปแบบยาว